โอเค

แล้วก็ Merry Christmas ค่ะ

ไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสกันไหมคะพวกเรา

Jingle bell, jingle all the way. ดูหน้าไอ้มดดำ
ด้วยแม่ไฟก่อนไฟ โอ้ยเดี๋ยวไฟดูด ขอให้

ให้มันช็อตสิช็อตสิช็อตช็อต เอาวางไหน

มีไฟของตัวเองค่ะโอ้อันนี้ไม่ใช่นี่

ใช่ค่ะ Merry Christmas ค่ะ หมายถึง
เมื่อกี้ก็ห้อยไปอย่างนั้นเหมือนโรงศพ
ใช่ บ้า โยงโยง

ปีหน้าก็เวลาเดิมนะคะเจอกันทุกวันนะครับ
พิธีกรคุณภาพแล้วก็น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ

ปิดไฟปิดไฟค่ะไฟดับไฟดับไฟดับ

ต่อไปจากสตูให้มันสิดูสิจะเป็นยังไง

ใช่ต้องเห็น อ๋อระวังจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน

จะได้เริ่มอ่านข่าวกันสักทีไปวิ่งเล่นไป
คุณแม่คุณแม่ไม่มีอารมณ์ของความสุนทรีย์กัน
คุณแม่นิดนึงให้พรคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ

เธอไปตื่นเต้นอะไร ไม่เป็นไรหรอก คุณแม่มันเป็นสาก
มีคนดูเราอยู่ต่างประเทศ ด้วย อ๋อเห รอ

สภาพแข็งแรงอากาศไม่เป็นพิษพอแล้วฮะ เนาะ
คุณแม่สั้นจังเลยอะหนูไม่ทันยังไม่ทำไม่มี inner ร่วมเลยคุณแม่
ปีหน้าไม่เจ็บไม่จนเศรษฐกิจฟองสบู่ไม่แตก
แล้วก็ใครที่เป็นหนี้อยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสิน
จะได้มีความสุขเป็นเขาเรียกว่ามีเสรีภาพ

ฟีอะโชว์นิดนึง เชิญเชิญเชิญ

ด้านหน้าปั๊บมา อ่า เต้นเตะเรอเตะเรอเตะเรอ มีเมียแล้วไม่เอา
มีเมียแล้ว แต่เหมือนเจินเจินกว่า
ต้องสู้กว่าเออ สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบ

เกิดไปสมมุติไปประเทศที่เขาไม่รู้จักเรา
อะเขาก็ต้องว่าฉันเป็นแม่พี่เหมียว นี่ก็เวอร์ อ่านข่าวดีกว่านะ
เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชโพสต์ภาพและข้อความซึ่งเป็นพรปีใหม่พศ
ประธานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ความว่าเนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช
เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
โปรดประธานพระรูปพร้อมรายพระหัตถ์เชิญพุทธศาสนสุภาษิตว่า
โมคโขกัลยานิยาสาธุ เปล่งวาจางามยังประโยชน์ให้สำเร็จ
เป็นพระคติธรรมประธานพรสำหรับความสุขปีใหม่พุทธศักราช
เซฟไว้เลยเอาไว้ใส่ในโทรศัพท์เลย
เราขอย้อนกลับไปแล้วกันถ้าสมมุติจะพูดแล้ว
อย่างที่เราพูดกันบอกว่าคนกลัวเรื่องภัยแรงแต่บางอย่างภัยแรงมันช่วยคลี่คลายคดีบางอย่าง

ถ้าสมมุติเราจะไปกลิ่นเกษร

เล่าไปสักระยะหนึ่งแล้วเกี่ยวกับกลิ่นเกษร

เขาก็บอกว่าไปถามตายายเขา

เขาได้แต่พูดว่าไงรู้ไหมเขาพูดไม่ได้

เคยเป็นแฟนกับคนคนนึงซึ่ง
เป็นเจ้านายเขานี่แหละเปิดร้านสเต็ก

เปิดร้านพรีเวดดิ้งอยู่ดีกลิ่นเกษรหายไป

เคยเล่าว่าโทรไปถาม

ที่ว่าเป็นแฟนกันเสียคนที่ตำรวจเรียกวันนี้แหละ

ปรากฏว่าเกษตรบอกอ้าวกลิ่นเกษรเนี่ย

ปรากฏแต่ก่อนหน้านี้

หึงหวงกันกลิ่นเกษรก็เป็นพนักงาน

คุณผัดไทยนึกออกไหมถ้าสมมุติใครใครไม่เข้าใจเนี่ย

ของโรงงานปุ๋ยโรงงานหนึ่งเจ้าของก็คือเสียหาย

เหมือนกลิ่นเกษรเป็นผู้หญิงที่สวย

กลิ่นเกษรก็หายตัวไปจริง

ก็คิดว่าอ๋อเบื้องต้นก็คิดว่า

ไม่ไหวแล้วอยากจะหนีหลบหนีไป
หลบหนีไปสักแป๊บหนึ่งสักสามปี
ในขณะเดียวกันสิ่งที่แปลก

จะต้องโทรหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องบ้างถูกต้องไหม
แต่เนี่ยไม่มีการโทรเลย

จนในที่สุดนะฮะคุณ

ตอนนั้นที่เขามีลูกด้วยนะ
จากลูกเขาเนี่ยตอนเก้าขวบ
ขวบจนเวลานี้ลูกเขาสิบสองขวบ
เขาก็คิดว่าลูกได้เห็นแม่เขาครั้งสุดท้ายตอนเก้าขวบแล้วก็ไม่ได้เห็นแม่อีกเลย
จนอีกครั้งหนึ่งมาเจอในน้ำ
เป็นรถแล้วก็สภาพศพที่เจอ
คือผูกแขนผูกขาผูกปากไว้หมดเลย
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
เจอแต่เหมือนคนใส่ชุดชั้นใน

คนอะไรจะไปแต่งหน้าแล้วก็ใส่แค่ชุดชั้นในกับเสื้อยืด

ไปเจอขามาอีกข้างหนึ่งเป็นของใครวะ
แสดงว่าก็เริ่มสงสัยว่าไม่ใช่ศพเดียวแล้ว

ก็ไปถามทางครอบครัวเขาครอบครัวบอกเขารู้แหละเขาพอสงสัยแหละว่าเป็นใคร
แต่ผู้ตายเนี่ยเคยพูดว่าไงรู้ไหมเขาฆ่าเขาเคยขู่หลานสาวลูกสาวเขาไว้เนี่ย
เขาฆ่าคนตายไม่ผิด เขาเนี่ยฆ่าคนตายแล้วไม่ผิด เพราะเหมือนเขารู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโต ฮะ
เขาฆ่าคนตายไม่ผิดนี่คือคำที่เขาขู่ผู้ตายมาโดยตลอดว่าอย่าลืมนะว่าเขาฆ่าคนตายเนี่ยไม่ผิด
พวกครอบครัวของผู้ตายก็คิดว่าเราก็แค่เป็นแค่ชาวบ้าน เป็นแค่ชาวบ้านจะมีปัญญาอะไรไปต่อสู้กับเขา
อันนี้คือคำที่แบบว่าครอบครัวผู้ตายเขาตอบไปตลอดเราก็เป็นแค่ชาวบ้านจะมีปัญญาอะไรไปต่อสู้กับคนร่ำคนรวย
เราจะมีปัญญาอะไรไปต่อสู้กับผู้ที่มีอิทธิพลถูกต้องไหม

ในที่สุดเขาบอกว่าวันหนึ่งอะขอให้แบบว่าอยากจะเห็นว่าขบวนการยุติธรรมเนี่ยมีจริง มีจริง

คือเบื้องต้นเนี่ยบุคคลผู้สูญหายนานกว่าสามปีถ้าสมมติเราพูดก็คือ คุณกลิ่นเกษรวงสิงห์
ซึ่งขณะที่เขาตายเนี่ยอายุสามสิบหกปีฮะ

โดยจากหลักฐานเนี่ยทำให้เชื่ออย่างหนึ่งว่าถูกถ่วงน้ำตาย
ฮะ เมื่อถ่วงน้ำตายแล้วทำอะไรต่อ ทำ
อำพางคดีในจังหวัดสระบุรี
ก่อนเจ้าหน้าที่เนี่ยตามแกะรอยแล้วก็หาหลักฐาน
พบเชื่อมโยงกับถึงเสียคนสนิทคนหนึ่ง
แต่แน่นอนเสียคนสนิทอย่างแรกเนี่ยรวย

รู้จักคนเยอะคงไม่ใช่อิทธิพลหรอกนึกออกป่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าเสียคนนี้เคยไปขู่ที่มะดำบอก
เคยไปขู่กับครอบครัวว่าคนอย่างเขาอะ
ฆ่าคนตายไม่ผิดนะ คนอย่างเขาเนี่ย ต่อให้ คือ ทำได้
คือเขาฆ่าคนตายได้ ยังไงฆ่าคนตายเขาก็หลุด
ก่อนหน้าที่จะมีหมายจับ
พี่สาวของเสียก็ออกมาโต้ทีนึงแล้ว
ว่าครอบครัวเขาเนี่ยเป็นครอบครัวบริสุทธิ์
ใครเล่าข่าวถึงแบบครอบครัวน้องชายเขาอย่างนี้

เจ้าหน้าที่ก็แกะลอยแล้วก็หาหลักฐานมาตลอดข่าวไม่เคยเงียบ

ปรากฏว่าณวันนี้หลักฐานค่อนข้างจะชัดเจน
ว่าพบเชื่อมโยงกับถึงเสียคนดังกล่าวหรือเสียคนสนิท
ก็เลยออกหมายจับฮะ ออกหมายจับกลุ่มนะฮะตามที่เคยเสนอข่าวไปนั้น อ่า
วันนี้นะฮะกองประชับการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
ก็ได้แถลงผลการจับกลุ่มสองผู้ต้องหา
หลังจากจับกลุ่มที่บริษัทห้าดาวเคมีพันธุ์จำกัด
อยู่ที่ตำบลพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเนี่ย
เมื่อช่วงบ่ายในคดีฆาตกรรมตอนนี้มันเป็นคดีฆาตกรรมอำพลางศพ
นางสาวกิ่งเกษรวงสิงห์อายุสามสิบหกปี
อย่างที่มดดำเคยบอกตั้งแต่ต้นเขาเป็นเซลล์ขายปุ๋ย
ซึ่งหน้าตาสวยเลยล่ะแล้วมีผู้ชายมาติดพันธุ์เขาเยอะพอสมควร
เป็นบุคคลศูนย์หายไปแล้วสามปีเนี่ยแล้วก็ไปพบศพในรถยนต์ส่วนตัว
ที่จมน้ำอยู่ในน้ำเนี่ย ผู้ต้องหาทั้งสองคนประกอบด้วยหนึ่งเสี่ยไฮ นะฮะเสี่ยไฮ
คือนายสันติเนี่ยนายสันติหรือเสียหายจึงทองดีเนี่ยอายุหกสิบสองปี
แล้วก็นายนิวัฒน์หรือแจ็คเฉลิมวัดอีกคนนึงเนี่ยคือใคร
อายุสามสิบหกปี ซึ่ง ถูกตั้งข้อเก่าหาว่าสองคนนี้เป็นผู้ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาฮะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยร่วมกันลอบฝังซ่อนเล้นย้ายหรือทำลายศพ
ส่วนของศพนั้นเพื่อเป็นการปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายเนี่ย
รวมกันทำการหนึ่งเคลื่อนย้ายก็คือเอาง่ายเคลื่อนย้ายรถลงน้ำนี่แหละ
ซึ่งศพส่วนของศพนั้นโดยไม่มีเหตุอันสมควรร่วมกระทำการใดแก่ศพในประการที่น่าจะทำ
ให้การชนะสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปเป็นการอำพางศพอันนี้
ข้อหายาวมากยาวมากยาวมาก
ก็สืบสวนข้อเท็จจริงนะฮะว่านางสาวกลิ่นเกษรผู้ตายเนี่ย
คบหาเป็นสามีภรรยากับเสียหายจริง
เป็นสามีภรรยากันเลยพี่กับเสียให้หรือนายสันติเนี่ย
ต่อมาภายหลังเนี่ยมีเหตุขัดแย้งทะเลาะวิวาดกัน
เรื่องอะไรรู้ไหม หึงหวงกัน หึงหวงกันปรากฏหึงหวงกันก็เริ่มไปทำอะไรแล้วก่อน
ไปเริ่มไปปิดร้านสเต็กเขาก่อนเริ่มไปแบบไปปิดร้านพรีเวดดิ้งเขาก่อนก็คือเริ่มไปทำแบบเหมือนตัดท่อน้ำเลี้ยงก่อน
ตัดท่อน้ำเลี้ยงไปเรื่อยก่อนนะฮะจนในที่สุดประเด็นที่เกิดขึ้น
ประเด็นมาเกิดประเด็นเดียวเลยคือความหึงหวงฮะ
ในที่สุดนำภาพวงจรปิดแล้วก็สอบปากคำบุคคลต่าง
ทำให้เชื่อว่า ผู้ที่เป็นสามีคือเสี่ยไฮนี่แหละ
เป็นผู้เป็นผู้ฆาตกรรมและอีกคนหนึ่ง
ภายในบ้านนี่แหละของนายสันติเนี่ยที่เราบอกว่าเจอผ้าห่อ
ไว้ถูกต้องไหมฮะหลังจากฆ่าปุ๊บเอาผ้าปูที่นอนห่อ
ไว้เบาะหลังด้วยนะ ไว้เบาะหลังเอาผ้าปูที่นอนแสดงว่า ไม่ได้ตายบนรถค่ะ
ใช่ ยก มา ตายที่ บ้านแล้วต้องการจะเคลื่อนย้ายศพอำพรางศพ ก็เลยเอาผ้าปูที่นอนของที่บ้านนั่นแหละ อืม
มาผูก ถูกต้องนะฮะแล้วก็ ไม่ให้ทราบไงว่าการตายที่แน่ชัดคืออะไร ยัดใส่รถแล้วก็มาทิ้งเลย
แล้วนำศพเนี่ยมาทิ้งน้ำมาทิ้งน้ำเพื่ออะไรเพื่ออำพรางคดี ตำรวจเปิดเผยว่าในชั้นจับกลุ่ม
ทั้งสองผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้นะฮะเขาให้การปฏิเสธทุกข้อเก่าหาแต่ให้การเป็นประโยชน์ในบางประเด็น
ขณะที่ยังไม่พูดถึงเรื่องความหึงหวงทั้งนี้เชื่อได้ว่า
ผู้ร่วมก่อเหตุน่ะ แต่ยังอยู่ในระหว่างสืบสวนขยายผลนะฮะ

จะคุมตัวสองผู้ต้องหาเนี่ยไปรอขออำนาจศาลจากจังหวัดสระบุรีก่อน
แล้วก็จะฝากขังผลัดแรกก่อนในวันพรุ่งนี้คือยี่สิบหกธันวาคม
ส่วนเขาบอกอ้าวคนรวยมักจะได้ประกันตัวถูกต้องไหม ถูกต้องป่ะ คนรวย
ทัน ฮะ ถ้าทัน คนรวยแต่วันนี้ไม่น่าจะทัน วันนี้ไม่น่าจะทัน วันนี้ไม่ทัน
แล้วก็ตำรวจเขาบอกเขาจะค้านการประกันตัวฮะเขาจะขอค้านการประกันตัว
พร้อมทั้งยืนยันว่าจะดำเนินการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
และอาชญากรรมอย่างจริงจังและต่อเนื่อง
เพื่อให้ผู้ที่รับผิดชอบของตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ยเกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ประชาชนอย่างสุดความสามารถตามนโยบายหลักของตำรวจจราจร
นี่แหละ ตำรวจทุกอย่าง นี่ เธอเธอบอกว่าที่ภัยแล้งเป็นประโยชน์คือน้ำมันลด
เลยโผล่อีรถเลยโผล่ขึ้นมา
ไม่งั้นก็คงแบบสิบโมงสิบปีก็ไม่รู้นะ
คือเอาง่ายมีคุณลุงคนหนึ่งเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย
ที่เขา คุณลุงคนนึงเนี่ย เขาบอกว่า
เขาเห็นเป็นรอยอะเป็นรอยล้อรถอะถลายลงไปในแม่น้ำ

ลุงไปถามคนทั้งหมดว่ามีรถใครหายไหมมีรถใครหายไหม
คือลุงก็มีอาชีพตกปลาเป็นเกษตรกรทั่วไป
แต่ลุงอะเก็บคำถามในใจว่ามันจะต้องมี มันจะต้องมี มันต้องมี

ไหลลงไปแล้วมันก็มิด หัวมิดมิดคันรถไปเลยใช่ไหมแล้วมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เส้นทางที่คนจะใช้เรือใช้

แต่ในที่สุดแล้วคืออะไรรู้ไหม

ไปบวกกับที่คนตายเคยบอกว่าอยากหนี

พูดถึงน้ำน้ำแถมเมืองบาดานหน่อยหนึ่งได้ไหม

ผู้ชายก็วัย สี่สิบหก ปีนะคะ บอกว่าจะไปหาพี่ตายพี่ชายที่ตายแล้ว
อันนี้พูดก่อนว่าจะไปหาพี่ชายที่ตายแล้ว
แล้วก็สุดท้ายก็ไปพบว่าเขาก็จมน้ำตายจริง
คือพูดเหมือนเขาบอกว่าพูดเป็นลางอย่างนี้นะคะ
ทีนี้ที่เกิดเหตุก็คือเป็น บ่อน้ำท้ายหมู่บ้านนะ คะ ตรงไหนจ้ะ
ที่นายคนนี้เขาไปพบอยู่นะคะก็
เขาบอกว่าที่หมู่บ้านนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดชายภูมินะคะ
วังตะเข้นะคะเขาบอกว่าไปเจอก็คือ
นายสมคิดพนมคุณเนี่ยอายุ สี่สิบเก้า ปีนะคะ
ชาวจังหวัดนครนายกจมน้ำเสียชีวิต

ใช่ค่ะอยู่ใต้ก้นบ่อน้ำนะคะ
แล้วก็รีบนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นจากน้ำ
เพื่อสอบถามชาวบ้านทราบไหมว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ในเช้าวันเกิดเหตุผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาบอกว่า
ชาวบ้านบอกว่ามานั่งเล่นที่ริมบ่อน้ำนะคะ

วันนี้นะคะจะเป็นวันเปิดประตูสู่เมืองบาดาลนะคะ ฮั่นน่ะ
ตนเนี่ยจะลงไปหาครอบครัว
ไปหาพี่ชายที่เสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วก็หากใครพบเห็นความผิดปกติ
ห้าม ห้ามทักท้วงเด็ดขาดนะคะ
ตอนนั้นเพื่อนบ้านก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
ก่อนที่จะเดินกลับเข้าบ้านแยกแยะกันไป
จนกระทั่งเวลาสิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ยนะคะ

ก็คาดว่าน่าจะจมน้ำเสียชีวิต

แล้วก็ไปหาหน่วยกู้ภัยมาช่วย
สุดท้ายก็คือเจอร่างนะคะ

เขาบอกว่าบ่อน้ำแห่งนี้เนี่ยนะคะ

ก็เคยมีชาวบ้านต่างถิ่นมาสร้างเอาไว้
หลังจากที่ถูกหวย
ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง

เขาก็เลยมาสร้างไว้ให้ตรงนี้
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของพญานาค
ที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น นะคะ ดูเหมือนบ่อขุดทั่วไปเลยเนอะ
ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าแต่บ้านเขาเองบ้านผู้เสียชีวิตเอง
ก็ไม่มีใครติดใจอะไรอืมก็คือไม่ได้สงสัยว่า ชาวนครนายก
แต่มาถึงชัยภูมิ มาถึงชัยภูมิค่ะ ก็เลยก็ทำพิธีทางศาสนาปกติ
ก็เขาก็คิดว่าเป็นอาถรรพ์ของพญานาค

ทำไมรู้ตัวก่อนนะรู้ตัวก่อนแล้วก็บอกว่าจะไป
รู้ตัวว่าเขาต้องกลับไปหานี่ญาติพี่น้องว่ารอประตูบาดานเปิด
แล้วถ้าเห็นอะไรเนี่ยอย่าทักท้วงนะ เพราะ
เขาสั่งไว้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าใครเห็นอะไรก็อย่าทักท้วง
แล้วก็ไปจริง ก็เหมือนกับที่ไทยรัฐนิวโชว์นำเสนอข่าว เขาก็ไปจริง

เป็นเด็กเกิดขึ้นที่บึงการเหมือนกัน ทำไมฮะ
เป็นเด็กคนหนึ่งอายุสิบกว่าขวบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามขวบ
เด็กคนนี้วันพระไม่ได้นุ่งขาวห่มขาวใส่ชุดขาว
ไปปฏิบัติธรรมยามว่างเด็กคนนี้ก็จะไปเลือกที่จะไปช่วยหลวงพ่ออยู่ที่วัด
เด็กคนที่เป็นเด็กเรียบร้อยเด็กเรียนเก่งอยู่ที่บึงกาล
รู้สึกจะอยู่ที่อำเภอพรเจริญนะฮะ
ปรากฏว่าอยู่ดีเด็กผูกคอตาย
เด็กผูกคอตายในห้องน้ำ ใส่เสื้อซุปเปอร์แมน

ปรากฏว่าคนก็เอ๊ะเด็กคนนี้เป็นเด็กเรียบร้อย
ไม่น่าจะมีครอบไม่น่าจะมีปัญหาไม่น่ามีอะไร
เพราะปกติเด็กไปปฏิบัติธรรมอายุสิบเอ็ด สิบสองไปเด็กมหนึ่งอะ
ไปปฏิบัติธรรมไปแบบว่าอยู่วัดไปช่วยงานวัดชอบ
ไปฟังเทศฟังธรรมทุกวันพระอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะเป็น
ไม่น่าจะผูกคอตายได้ เรื่องแปลกคืออะไรรู้ไหมคุณนาย
ก่อนหน้านี้สักสองปีพระทักว่ายังไงรู้ไหม

โยม โยมเด็กเนี่ย เดี๋ยวโยมอะ จะต้องกลับไปตายเหมือนเดิมนะ

โยมจะต้องกลับไปตายนะโยมจะต้องกลับไปผูกคอตายเหมือนเดิม
เพราะว่าโยมเมื่อชาติที่แล้วโยมผูกคอตาย

ความจริงแล้วโยมก็ผูกคอตายต้องกลับไปผูกคอตายในที่จุดเดิม

แต่ผ้าขาวม้าไม่น่าแปลกเพราะผ้าคณะแต่ละจังหวัดมันก็จะมีลายใครลายมันถูกต้องไหมล่ะ
งงใช่ไหมว่าเอ๊ะเด็กอายุสิบเอ็ดสิบสองทำไมจะต้องไปกลับไปกลับไปแบบว่าตายเหมือนเดิมปู่กร
เมื่อชาติที่แล้วทำไมต้องไปผูกคอที่ห้องน้ำเหมือนเดิม
ปรากฏว่า ย้อนกลับไปสักสิบกว่าปีที่แล้ว
เคยผูกคอตายด้วยผ้าขาวม้าที่ยุ้งข้าวเว้ย อืมที่ยุ้งข้าว

จนแบบว่า เมื่อเขาตายไปผูกคอตายปุ๊บ
คนในบ้านก็ไม่สบายใจก็เลยมาสร้างเป็นห้องน้ำ

เพราะอยู่ห่างไกลจากบ้านตัวบ้านคนต่างจังหวัด

สักห้าเมตรหกเมตรอะไรอย่างเงี้ย

ปรากฏว่าเด็กคนนี้ผูกคอตายตรงจุดที่
คุณลุงของเขาเนี่ยเคยผูกผูกคอเป็นยุ้งข้าว
การปฏิบัติธรรมของเขาไม่ทำให้เขาพ้นจาก

พระก็ได้พูดก่อนเด็กตายแล้วนะบอกว่า

ไม่ได้เขาบอกอันนี้ก็หมดเวรหมดกรรมแล้วอะไรอย่างนี้
มันก็เลยเป็นแบบว่าที่วิพากษ์วิจารณ์ของ
ของคนที่บอกเฮ้ยมันมีจริงเหรอวะ

รู้เวลาแล้วก็ต้องกลับไปตายที่ไหนอะไรอย่างนี้
ก็ช่วยได้แต่ก็คือแค่ผ่อนหนักให้เป็นเบา

เรารับมือกับสิ่งที่จะเข้ามาได้แบบ

พวกเธออย่าไปสนใจเรื่องความรักโลภกดลงให้เยอะมากนะ

เอ๊ะอยู่ไหน

จุดนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้

ว่าไปจีบยาย่าอยู่เลยนะเธอเนาะ
ในแบบนู่นนี่นั่นหุ่นดี
ข่าวนึงเหรอมันเป็นกรณีของนายสันเสริญ
เงินรุ่งเรืองรุ่งเรืองโรดนะฮะหรือเคนพอสวันนี้อุ้ยฉันไปเปิดไอจีเขาดูสู้ตายล้อหล่อนะจริง

ไปดูไอจีเขาเนี่ยเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยเป็นนายแบบ
อันดับหนุ่มครีโอด้วย สองพันสิบหก คุณ
ทะเบียนก็ไม่ต้องไปรู้หรอกฮะห้าเก้าแปดสามเผื่อหวยจะออกนะฮะห้าเก้า
แปดสามกรุงเทพมหานครเนี่ย อยู่ดีๆเนี่ยแหกด่านอะรู้หมดละ
เรื่องของเรื่องคือถ้าเรื่องมันจะไม่เกิดถ้าตัวเองไม่แหกด่าน อืม
แหกด่านนะฮะ แล้วก็หลบ หลบหนีจนมุมเสียหลักชนไปฟุตไปชนฟุตบาทแล้ว การจับกุม

คราวนี้ไม่รู้กี่คดีเลย อ้าวตำรวจไปนั่งเลย โอ้ย
ถูกปะล่ะ ตำรวจนะ อยู่หน้าบริเวณสุขุมวิทยี่สิบสามเลย
ก่อนถูกตำรวจเนี่ยควบคุมตัวมาสอบสวนตามที่เสนอข่าว
เลยเลือดออกอะลูกตรงประสานมิตรเลยถูกแถวแกมมี่เลยเธอ
ที่สอนอทองหล่อเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้จับกลุ่มนายสันเสริญ
หรือนายสันเสริญหรือเคนพอชนะฮะ หุ่นยังดี
ออกจากห้องขังโดยนายสันเสริญเนี่ยใส่หมวกแก๊ปหน้ากากอนามัยปิดบังใบ
หน้าสวมเสื้อยืดสีดำเนี่ยกางเกงขายาวสีดำเนี่ยรองเท้าผ้าใบ
เดินก้มหน้าไม่พูดสภาพนี้ค่อนข้างจะอิดโรย
ก่อนนำขึ้นรถควบคุมตัวไปยังเรียกว่าขอผัดฟ้อง
ฝากขังครั้งแรกเป็นเวลาหกวันเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบธันวาคมเนี่ยโอ้โหแต่นี่ยาว
เยอะนะแหกด่านทำไมนะฮะเนื่องจากพนักงานสอบ
สวนเนี่ยดำเนินการสอบสวนแล้วก็รวบรวมหลักฐาน
จะครบสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วแต่ยังไม่สามารถจะฟ้องได้
โดยจะต้องรอสอบสวนพยานอีกสี่ปาก
รอผลตรวจลายนิ้วมือของผู้ต้องหาจากกองพิสูจน์หลักฐาน
กองทะเบียนอาชญากรรอผลตรวจปัสสาวะ นะ รู้สึกว่าวันนี้วันนี้ผลออกแล้วมั้ง ผลออกว่าแบบม่วง โอ้ โอ้ โดนไหม
ตอนนี้ก็ไม่ต้องรอแล้วครับตำรวจเขาก็เลยบอกว่าสามข้อเก่าหาเนี่ย
ตอนนี้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่

มีสารเสพติดประเภทสองคือยาเคในร่างกาย

ไปเสพยาเคตามีนมานะฮะ

หลังจากนี้จะขอให้การที่ชั้นศาล
สารพิจารณาแล้วขอให้ผัดฟ้องได้เป็นเวลาหกวัน
ในส่วนของผู้ต้องหาขนาดนี้ก็อยู่ในระหว่างขอขอยื่นการประกันตัวนะ
คือด่านเนี่ยนอกจากตรวจแอลกอฮอลแล้วเขาตรวจสารเสพติดได้ด้วยใช่ไหม ได้

แล้วทำไมกลัวก็ไม่ได้กินเหล้าหรือว่ามันเห็นสภาพ

เป็นยาสลบช้างอะเอาง่าย เคตามีนก็คือยาสลบช้างอะถ้าสมมติ เสพแล้วมันเกิดอะไร ไม่ใช่ไอ
อนเหมือนกันนั่นแหละ สารให้
แล้วเพราะเขาไม่ได้เป็นผู้จำหน่ายคุณฟังนะฮะลักษณะเดียวโอเคล่ะประกัน

กฎจราจรเนี่ยคือขับแหกด่าน
แต่ไม่มีผู้เสียหายก็คือมีรถเขาเสียหาย
แต่ก็คือผิดวินัยจราจรคือการแหกด่านก็ถือว่าผิดเหมือนกัน
เขาไม่ได้เป็นผู้ค้าเขาเป็นผู้เสพ
อันนี้ก็ได้ แองจี้เขาเป็นยังไงแองจี้เธอเปิดซิ
ต้นคริสต์มาสแองจี้เยอะมากเลยนะ เออ
กลัวแบบไปเจอภาพอะไรไม่รู้แล้วตกใจแม่
เนาะตัวโอ้เจอพระแองจี้ไปตายใช่ป่ะ

วันนี้สองสามเรื่องเกี่ยวกับพระล้วนวันนี้วันพระ

ฉันก็ว่าจะโละละเลิกซะแล้ว
ข่าวแรกขอไม่เล่าด้วยกันเดี๋ยวไปฟังที่ไทยรัฐนิวโชว์เอา

เซ็กหมู่จับพระจับเด็กผู้ชายทั้งเนร
ปรากฏตำรวจทลายเด็กอายุเด็กสุดเท่าไหร่รู้ไหม
เศร้าใจเหลือเกินแปดขวบ
พระเล่นปาร์ตี้หมู่สิบเก้า
เนรไม่ไหวแล้วเนรในวัดบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริง
อันนี้ขอข้ามกลัวบาป
แต่อีกอันนึงเนี่ยหลวงพี่

เธอรู้ได้ยังไงอะ เป็นข่าว
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง นะฮะ ให้เข้ากับย้อมสีฟ้า
เอาละคุณฮะแต่เราจะฟังข่าวอย่างนี้
พระที่เรากราบไหว้ได้ยังมีอีกเยอะนะ
ทั้งหมดนะ อาชีพเราต้องมองอย่างนี้

อาชีพพระแค่มาเดินตักบาท
ของของกินก็มีครบสามมื้อ
ตอนเช้าโอ้โหสวดเก่งมาก
อะไรอย่างเงี้ยในซอย แต่เช้าทำแต่เช้าใส่จีวรไป ไปรับซอง ถึงบอกว่า ให้เราเลือกคือพระที่กราบได้อะ
เวลาที่เราสะดอกเคาะปีใหม่เสริมดวงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไหว้กับพระได้ แต่นึกออกป่ะแต่ในกระดาษเดียว
อาชีพพระเมื่อก่อนเขาบอกว่าทำใจไหว้ผ้าเหลืองไป

ถ้าเราใส่บาทพระที่ไม่บริสุทธิ์หรือไม่ใช่พระก็ไม่ได้บุญนะ

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังแล้วกันฮะ

รู้เรื่องภาษียังคะ บ้านหลังแรกปุ๊บ รู้แล้วว่า
เดี๋ยวภาษีคุณมีกี่กี่ที่คะ โอ้เขาเป็น step ขั้น ตอนค่ะ เขาดูราคาค่ะ เหมือนโดนหมดอะ ถ้าเกิน หนึ่งใช่ไหมอืมดูราคาด้วย ไม่มีคนอยู่ อาศัยไม่มีคนอยู่อาศัย
แบบว่าปีหน้าต้องเตรียมฮะ หนูมีบ้านหลัง แม่ผัดไม่สนใจเพราะปีหน้าเขามีนี่นะคุณแม่
โอ้โห โดนเยอะขนาดนั้นเหรอคุณแม่?
เพราะพี่ด้ามีธุรกิจใหม่แล้วค่ะ ร้านดอกไม้แล้วค่ะ อะไร ดอกไม้ปิด อาหารกล่องงานศพเหรอคะ ดอกไม้ไม่ปิดค่ะ ไม่เอ่อเปลี่ยน
เป็นทำผัดไทยแล้วค่ะถ้าเกิด
ดอกไม้ปิดไปจริงเปล่าครับครับไม่ปิดครับว่า
คอนโดส่งใบมาแล้ว คอนโดบ้านแล้วก็เดี๋ยวเป็นที่ดิน ใช่ไหม
สมมุติคุณซื้อไว้ให้ห้องเช่าโอเคล่ะหลังแรกไม่โดนหรอกโดนน้อย
คุณสมมุติคุณซื้อคอนโดไว้เมื่อก่อนแบบปล่อยคนเช่าปล่อยคนเช่า
อีกราคาหนึ่งนั่นอีกราคาหนึ่งคุณโดนอีกหนักเลยล่ะ
เขาถือว่าเป็นรายได้ใช่ไหม ก็ไปดูอะไปดูที่ดินตรง นี่ที่ดินตรงรัชดา
ถนนเยอะแยะข้างหน้าเป็นรถรถไฟฟ้าใต้ดิน
ทุกวันนี้ทำอะไรรู้ไหมที่เปล่าปลูกมะนาว เออต้องทำ
แต่นี่ปลูกกล้วยที่เยอะบอกว่าฉันปลูกหมดแล้วค่ะฉันปลูกมานานแล้วค่ะ
เขาจะป้องกันคนที่กว้านซื้อที่ดินไว้แล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์ โดนเก็บเกี่ยวแล้ว

เอาอย่างนี้อย่างที่เราพูดให้ฟังเนี่ย
คือแบบเครียดอะอ่านข่าวไม่อยากจะอ่านข่าว
คือขออ่านข่าวบางคนบอกว่ารอฟังอ่านข่าว
ฉันเห็นในข้อความแล้วรอฟังอ่านข่าวแบบพระขึงพืช

ไม่อ่านแล้วกันแม่ง hardcore ไป
แต่ก็เมื่อกี้ก็เล่าเกือบหมดแล้วเหรอมั้งใช่ไหมแองจี้ เออ

พอแล้วล่ะเพราะว่าคนจะปีใหม่เราก็ต้องคิดถึงวันที่เราตักบาทพระ
หลายรูปกันบ้างอะเนาะ ใช่ไหม ค่ะ
กลายเป็นเสียงวิภาควิจารณ์ในโซเชียลนะฮะ
โพสต์ภาพพิสุรูปหนึ่งอยู่ภายในห้าง
ภาพนี้พระกำลังเลือกกระเป๋า
เลือกกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อหนึ่งภายในร้านแห่งหนึ่ง
โดยระบุข้อความได้ว่าขอบคุณซอง ผ้าป่าใน วันนั้น ของผู้หญิงด้วย อะ

ที่ให้ความฝันของอัตมาในวันนี้
ใบนู้นใบนั้นก็ดูดี
แต่ฮิ้วทั้งทีขอเลือกสีธีมจีวอนนั่น
หนึ่งคือตรงนี้คือแผนก

เขาซื้อให้เมียซื้อให้แม่หรือเปล่า?
เหน็บพระที่ที่ทำอะไรไม่ถูกต้อง

นี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่ที่ที่สงฆ์จะไป
หลวงพี่จัสซินเขาก็เหน็บเหน็บแต่เขาไม่ได้ไม่ด่าเขาใช้วิธีเหน็บ
ฮะ เพจปิดไปเรียบร้อยแล้วฮะ แฮชแท็กมาเดี๋ยวก็มา

ใส่สบงแล้วทรงแบรนด์เนม
มีแฮชแท็กอีกเจริญช้อปปิ้งนึกออกไหมฮะ

อย่างที่บอกว่าเว็บโดนปิดไม่ใช่เนี่ยโดนปิดไปแล้ว
เพจนี้โดนปิดไปเรียบร้อยแล้วหลวงพี่จัสติน
แล้วก็บอกตามให้ชาวเน็ตหลายคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
ถึงความเหมาะสมของพระพิสุรูปนี้เป็นจำนวนมากเหมือนกัน

เนาะ โอ้ยอันนี้เบา จะปีใหม่แล้วนะ
ถ้าวันนี้อ่านข่าวอ่านข่าวพระขึงพืช
นี่ฉันแบบว่าเพจยังปิวเลย พี่เบา

เด็กอยู่นะแม่เพราะถ้าถ้าถ้าหนักก็คงจะหลายแสนมาใบใบเมื่อกี้
อันนี้คือกลาง เออก็คงลองจับดู เอาเป็นว่า
ทำผิดทำพลาดอะไรก็ทำตามเพลงไทยเรานะ

ตั้งต้นชีวิตกันใหม่
ให้มันสดใสสุขใจทั่วกัน
ได้ยินในห้างบ่อยแต่ยังไม่ถึงตอนนี้ได้แต่ Jingle Bell

ตั้งตนละชีวิตนะกัน
มันสุดใจสุด

เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าจะต้องได้ไปโลตัส
เดินไปก็ตั้งตนในชีวิตที่กันใหม่

ใช่แล้วดูได้ทั่วประเทศด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะสถาบัน วิจัย ดาราศาสตร์เขามีวิธีคุณเอา ก็หมายถึงว่าคุณคิดว่ามันเป็นนี่นี่นี่สาย มู นี่สาย มูนะ แล้ว เขาไม่ ให้ดูกันนะ ไม่ใช่นี่ ในในไทย อุย เคยไปอินเดียอยู่ปีหนึ่ง แล้วมันมีสุริยุปราคา เขาไม่ให้ดูเหรอคะ
เขาไม่ให้ออกจากบ้านเลยถ้าอินเดียนะแล้วก็แบบว่าตัว
เทพเจ้าเทวาลัยให้หมด

เขาก็เลยให้เด็กให้คนที่ดูแลตัวเองไม่ได้
ให้อยู่ในบ้านไว้จะได้ปลอดภัย
พอมืดปุ๊บเนี่ยเขาบอกเขาเคยทำการทดลอง

เวลามืดมันจะเหมือนกับสบายใจว่าไม่มีใครเห็นอะไรอย่างเงี้ย

ค่ะที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
รายงานว่าจะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวน

แนวคาดวงแหวนจะพาดผ่านประเทศอินเดีย
เธอไปสืบข่าวซิว่าเขาปิดไหมเทวาลัยนะ ศรี ลังกาสิงคโปร์อินโดนีเซียและประเทศไทยจะเห็นสุริยุปราคาบางส่วน ดวงจันทร์จะบดบังดวงอาทิตย์บางส่วนทำให้เห็นมองเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยเว้าแหว่งปิดปิดอยู่แล้วไปไปมาเลย
สามารถสังเกตได้ทุกภูมิภาคของไทยก็คือจะไม่มืดตื้อ
แต่ภูมิภาคที่มองเห็นดวงอาทิตย์จะถูกบดบังเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะ
ที่ทางบริเวณภาคใต้ที่เบตงยะลาเนี่ยจะถูกบดบังไป
ภาคเหนือที่แม่สายเชียงรายจะถูกบดบังเพียง
ส่วนกรุงเทพเนี่ยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งดวงครึ่งดวง
คือแต่ละมุมของประเทศก็จะไม่เท่ากัน
สถาบันแห่งนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์สังเกตดวงอาทิตย์อย่างปลอดภัยให้ประชาชนนะคะ

ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ที่อุทยานดาราศาสตร์ศิรินทรอำเภอแม่ริม
ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาที่นครราชศรีมา
หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาที่ฉะเชิงเซา
และหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาที่สงขลาค่ะ

กล่าวถึงข้อควรระวังเกี่ยวกับการสังเกตสุริยุปราคา

เห็นว่ามี ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวจะไปส่องกันโป้ง
ตั้งแต่เวลา สิบโมงสิบเก้า ถึงบ่ายโมงห้าสิบเจ็ดเนี่ย
การสังเกตสุริยุปราคาเป็นการสังเกตดวงอาทิตย์โดยตรงนะคะ
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง
ห้ามสังเกตด้วยตาเปล่าเป็นเด็ดขาด
จ้องมองดวงอาทิตย์โดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน
อาจจะนำอันตรายมาสู่ดวงตาขั้นไหนคะ?
ตาบอดตาบอดค่ะคุณ
และขอให้ประชาชนที่คิดว่าการบันทึกภาพด้วยกล้องดิจิทัลก็โอเค

อันนี้ตากล้องดิฉันบอกเลยว่าเป็นกล้องอะไรนะ
พูดผิดไม่ได้นางเอาหน้าออกจากกล้องเลยเว้ยมาด่าฉันเลยเออ
ห้ามใช้ตาเล็งผ่านวิวไฟเดอร์
โดยตรงต้องมีอุปกรณ์ที่ป้องกันแสง

เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันรวมแสงแล้วก็รวมความร้อนด้วยนะฮะ
เห็นว่าเป็นสุริยุปราคาคิดว่าแสงน้อยแล้วจะโอเคใช่ไหม

อย่าคิดว่าทำเองแล้วจะรอด

เธอจะเอาฟิล์มที่ไหนมาใส่แล้วมันไม่มีใครใช้ฟิล์มแล้วไง

เขามีให้ก็ไปตามนี่นี่นี่
แต่ว่ากรุงเทพไม่ให้ไหลต่างจังหวัดเนาะเด็ก

ของน้องนี่ได้อยู่นี่เขามีขายแม่
โรงเรียนอาจจะ อืมขายเหรอ อืม

แต่ถ้าแง่มดดำคืออย่าดู

นี่คือลาหูนี่ลาหูอมดวงอาทิตย์ไง

จันทรุปกลางคืน ทำไมดูไม่ได้หรอกคุณแม่เป็น อ่ากลางคืนนั่นคือบังดวงจันทร์ อันนี้พระจันทร์บังดวงอาทิตย์ ไม่รู้ฉันก็วิทยา
ไปแต่ฉันเคยไปอินเดียฉันเคยไปอินเดีย ความเชื่อแต่ละที่ไม่เป็นของไทยเนี่ย
ของไทยไม่ห้ามเคาะให้ลาหูออกไปแล้วก็ไปเคาะพวกต้นไม้ให้ให้ออกลูกดก

เคยไปอินเดียแล้วแบบเจออย่างนั้นช่วงนั้นพอดีโอ้โห

หมายถึงพวกเราก็ไปกันหกเจ็ดคนนะแองจี้
กระเทยเสียงดังเอ๊ะหายไปไหนกันหมดนะ

ถึงบ่ายถึงบ่ายโมงกว่านี้เราก็คงจะมัวมัวเฉยๆไม่

ถ้ามาเป็นแบบร้อยลูกงั้นไม่ต้องหนีไปไหนหรอก

ไม่ใช่กลุ่มไหนก็ไม่รอด

แม่เหมียวถามคำถามว่าอะไรนะ กล้องไปไหมกล้องไปไหม ทุกคนค่ะอยู่หมดเลยค่ะ ทุกคนค่ะดารณีปิยะผัดไทยอดวราวุธสุดาภา วราพันธ์ โอ๊ยตายตาย แจงไหม
มีอีกค่ะอื่นอย่ามาพรุ่งนี้ได้ไหม

คำถามพี่เหมียวเมื่อกี้ตอนนี้ห้องแต่งตัวบาดใจ

ก็กลุ่มพวกมันแต่ละคนก็ถามว่า
หญิงม่ายรุ่นหล่อนเนี่ยทำไมไม่มีผัวกันอีกเลย
ทำไมเออว่ะเห็นไหม อยู่ดีๆก็ แขวน เออว่ะ
แล้วพอถาม ไม่มีกันเลยอะเหรอ มุ่งมั่นนางท็อปก็วิ่งไอ้นี่ก็ผัดไทย

ส่งลูกสู่ฝันเป็นแบบว่าผู้จัดการดารา
เจ๊กล้องไม่เข้าพวกกับเจ๊กล้องมีหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีทางมี
ไม่มีถ้ามีพวกเราก็ไม่ถูกรบกวนอย่างนี้หรอก
ถ้ามีพวกเราคงสงบนะ
คุยแล้วฉันจะนอนแล้ว เออจริง แล้วที่

มีใครน้อยหน้ากัน จนบางทีแบบพี่หนูเป็นคนที่แบบนอนตีหนึ่งตีสองกว่าจะเสร็จรายการอะ

ก็คิดว่าตอนตายอะตอนนอนแอดมิตรจะตายอะ

แล้วก็สุดท้ายคำสุดท้ายเล่าสิ

พี่ก้องหนูขอตื่นสิบโมงได้ไหม

บางวันพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นกล้องขึ้นก่อนพระอาทิตย์

คุยเรื่องอีกล้องดีกว่าไม่คุยเรื่องข่าวแล้ว
ไม่เท่าเท้าไฟ ไม่เท่าเท้าไฟก็คล้ายๆพี่ก้องแหละค่ะดีด
ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา ที่สัตหีบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็มีการจัดงานวันเอ Merry Christmas นะพี่เหมียว ก็

ลีลาศค่ะพี่ค่ะปรากฏว่าคุณแม่เท้าท่านนี้นะคะ
ก็เต้นไม่หยุดค่ะอายุแปดสิบปี
จนเพื่อนในวัยเดียวกันและวัยใกล้เคียง

คุณแม่ไม่ใช่คุณแม่ล่ะคุณยาย
กับเบล จังหวะดีอะ เออ เธอก็ยังเต้นไม่ ไม่อ้วนด้วยนะ
ดูสิมีเอวนะทรงสวยมาก
แต่ตอนจบก็จะคล้ายพี่ก้องนิดนึง ทำไมคะ?
คือเกือบเป็นลมค่ะก็ต้อง
นี่เธอหมุนได้ขนาดนี้เธอ ใช่นี่ไงไปล้ม
เอาแม่คนเดียวกันเปล่าคุณแม่
เดียวกัน แม่เป็นลมค่ะ
เดี๋ยวก่อนเรากำลังชื่นชมอยู่
คุณยายอย่า ไป ลม แม่เป็นลม

เฮ้ย แล้วโอเคไหมอะโอเคไหม เดี๋ยว
ก็ฟื้นแล้วค่ะแต่เหนื่อยมาก
คุณยายหมุนมากอะ นึกถึงตัวเองเนอะ
ท่าสวยด้วยหลังตรงแน้วเลยนะ
ลีลาดไม่หยุดเลยอะค่ะเริ่มงาน
คุณยายตอนหลังต้องขยับนิดนึงอย่าทุกเพลงนะเพลงเว้นเพลง
ไม่ได้เพราะว่าถ้าบางเพลงไม่ได้เต้นมันจะเสียโอกาส

ค่ะเพราะว่าพอจะนั่งปุ๊บ
มามารำร้องเพลง
ยังต้องขึ้นมารำอีกอย่างนี้
มันเพลงมันโดนไงคะเพลงโดน

ต้องเลี้ยงไว้ค่ะ เขาเรียงเขา
เขาจะเรียงให้แบบให้มันเข้าก็เหมือนต้องลำต่อไปเรื่อย

แต่ก็ดูแลสุขภาพตัวเอง ด้วย คุณยาย สุขภาพดีแล้ว นะคะคุณยาย

มาดูอุณหภูมิกันว่าเราจะได้หนาวกันนิดนิดหน่อยหน่อยเพิ่มขึ้นนะคะทางภาคกลางนี้นะคะก็
เขาก็ระบุว่าการพยากรอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
เขาก็บอกว่านิดนึงตอนบน

อุณหภูมิจะลดลงแล้วมีลมแรงภาคเหนือภาคตะวันเฉียงเหนือเนี่ย
จะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนที่ราบเนี่ยพอลงต่ำลงมาเนี่ยอุณหภูมิก็จะ สิบถึงสิบแปด องศาเซลเซียส
ยอดดอยแน่นอนค่ะเขาหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งอยู่แล้ว
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของเขาก็คือ หนึ่งถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะที่ยอดดอยนะ
ทีนี้ภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จะลดให้ค่ะลดราคาค่ะหนึ่งถึงสามองศาเซลเซียสเท่านั้น

ตอนนี้ ยี่สิบห้า อยู่ตอนเช้านะ ตอนนี้ตอนเช้า ยี่สิบห้า อยู่อ่าแต่ก็ก็พอกลางวันก็ สามสิบห้า ยี่สิบสอง
สำหรับภาคใต้ค่ะมีฝนค่ะช่วงนี้เป็นหน้าฝนของภาคใต้ด้วยนะฮะ
คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนกลางก็คลื่นสูงสองเมตรเลย
แล้วก็ฝนฟ้าขนองก็จะมีพอมีฝนฟ้าขนองคลื่นก็จะสูงกว่าสองเมตร
อันนี้ก็เรือเล็กเรือเล็กเรือเล็กเช็คข่าวด้วยนะฮะก่อนจะออก
ประชาชนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ
เพราะมีอากาศเปลี่ยนแปลงและการสัญจรผ่านหมอกเนี่ย
จะมีอันตรายด้วยเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะ

ส่วนการเดินเรือก็เรื่องฝนฟ้าขนองนี่แหละค่ะ

หนาวต้องนานนะหนาวจนเธอกลับไปอาทิตย์ก่อนก็หนาว

ฝุ่นล่ะฝุ่นล่ะ ไม่มีหรอก ยัง ฝุ่นก็

เดี๋ยวสิช่วง พี เอ็ม อะไร

ใช่ไหมใช่เพราะเดี๋ยวเมื่อวานก็ไฟไหม้ป่าไปหลาย

มีบ่อน้ำผู้ร้อน น้ำผู้ร้อน ใครคือ

อนนะคะตอนนี้ไม่มีลูก นางเอกมอม้าแอบไปฝากท้องเป็นใคร นางเอกมอม้า มอม้า กำลังดูอยู่เนี่ยเขา
ขาสารแหน่เนี่ย จับตา ด้วยความ สนใจเนี่ยและแอบเป็นงงกับคำใบ้หลังเพจดัง สำนักข่าวปากต่อปาก ออกมาโพสต์ข่าวเมาส์แซ่บๆในวงการบันเทิงที่ถูกกระซิบมาจากเพจดังเพจหนึ่งว่าข่าวลือเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีคนตาดีแอบเห็นนางเอกสาวอักเออสารแหน่แหน่อืม เอา สิ อืม ษรย่อ มอม้า ย่องฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลดัง ซึ่งคนที่พามาก็คือดาราหนุ่มอืม ดัง ด้วย อืม
มาแรง อุ้ย ไม่ใช่แล้วนั้นน่ะ ใครวะ อักษร ต่อเต่า ฮะ แต่คิดว่าจะว่าพี่ม้าเนาะ ยากแล้ว ดาราหนุ่มมาแรง ต่อ เต่า พุทธก็ไม่ใช่ ดาราหนุ่ม อักษรย่อต่อ เต่า ต่อเต่า ไม่ใช่ทั้งสองอัน พุทธ ไอ้ไอ้ที่
พุทธเขาจะมาย่องทำไมล่ะเขาอยากจะมีจะแย่อยู่แล้ว ซึ่งไม่รู้ว่ามาเป็นเพื่อนหรือมาเป็นพ่อของเด็ก
โดยทั้งคู่ได้ควงกันเข้าคอร์สคุณพ่อคุณแม่มือใหม่แล้วด้วย เขียนผิดนะไม่ใช่คอร์ดนะควงกันเข้าคอร์ด
แถมบรรดาคนสนิทยังบอกว่านางเอกสาวไม่อยากปิดเรื่องนี้เป็นความลับอีกแล้ว
ส่วนดารานุ่มก็ดูจะรักนางเอกมากคอยเอาใจดูแลไม่ห่าง แต่ก็มีเรื่อง ใครอะ
ไม่เงียบเงียบไปล่ะ โอ้ยกูรู้แล้ว โอ้โอ้โอ้อ่านก่อนอ่านก่อน เขียน
ก่อน เขียนก่อน อ่านก่อนอ่านก่อน

นี่หรือเปล่ามอม้าก็นี่เหรอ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

นี่ไม่จริงแล้วเลอะเทอะแล้ว แต่มันตรงอยู่คู่เดียวนะ
แต่ครั้งก่อนครั้งก่อนอะนู้นอะคนไม่รู้คนเดียว
กันหรือเปล่าแต่ก็คืออักษรเดียวกันแต่ครั้งนั้นน่ะคือ

ไม่น่าใช่ ไม่ใช่อะไม่ใช่
บ้าเป็นฉันฉันไม่ยอมทิ้งอนาคตอย่างนี้แน่นอน

ต่อแม่ต่อ ต่อต่อต่อหินอะไรอีกหินอะไรอีก

แต่ไม่อะมันไม่ใช่เวลาจะสละเรือ
นี่ ถ้าสมมุติได้เศรษฐีแบบว่าได้แบบว่าเป็นเหมือนแบบว่า
เอออะถูกต้องป่ะถ้าได้เศรษฐีแบบว่าโอ้โหอันดับต้นแบบว่า
ดีไปเลยอย่างนี้ก็มันคุ้มที่จะสละ
แล้วนานทีกลับมาแอปเล่นละครทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
มันก็คุ้ม แต่ถ้าสมมติได้ดาราด้วยกันอะ ก็ ก็เอาความรวย ใช่ อืม

ปรากฏว่าขาเมาขึ้นกันสนุกปากโยงไปหาอะไรเนี่ย โอเค
นะฮะเขาก็บอกว่าแต่มีเรื่องให้ช็อกอีกรอบ
เพราะมีสายบอกว่าลูกในท้องไม่ใช่ลูกของนางเอก
หรือจะเป็นการอุ้มบุญ
งานนี้ ขาเมาส์ก็คุยกันสนุกปากมีโยงไปหานางเอกดังหลายคน ใหญ่แล้ว
ส่วนเรื่องนี้จะจริงหรือไม่ชัวร์หรือไม่ก็ต้องจับตาดูกันต่อไป
ซึ่งสายข่าวก็บอกว่าเตรียมจะคลอดปีหน้าว่ะ

คาดว่าอีกไม่นานเจ้าตัวคงจะออกมาให้ คำตอบกับ สื่อมวลชน แต่ ปีหน้ามันสิบสองเดือน

ทั้งนี้บรรดาลูกเพจขาเมาส์ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ
คาดเดากันไปต่างนานาว่าเรื่องราวเป็นยังไง
โดยส่วนใหญ่ออกอาการงงกับคำใบ้
ที่บอกว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของนางเอก

มันเคยมีข่าวมาได้สักสองอาทิตย์ว่าเป็นคนนี้
ช่องอะไรช่องอะไร จริงป่ะ อุ้มบุญ อะไรนะคะ

ไม่รู้ว่าอุ้มบุญแต่คือปรากฏว่าเขาอะนางเอกคนนี้ดังด้วยนะ

ก็ดังในระดับหนึ่งแล้วเหมือนประมาณว่า
มีคนคล้ายกับบอกว่าเขาตั้งท้องอยู่แล้ว

เหมือนละครที่เล่นอยู่ก็คือเล่นได้สักพักแล้ว

นางเอกด้วยเหรอไม่ยากแล้ว
นางเอกตัวใหญ่หรือตัวกลาง

ชื่อเสียงก็ไม่ได้เปรี้ยงมาก

ถ้าเกิดนับในแรงกิ้งแล้วก็คือ

เดินเข้าไปในเล่นในท้องเอกแล้วอียังวะ

ซึ่งแหล่งข่าวก็น่าเชื่อถือเป็นแบบในแวดวงไฮโซเนี่ย

แต่หนูก็ยืนยันว่าไม่ใช่
แต่เขาว่าลองไปสืบดูสิคนนี้หรือเปล่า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

เพราะว่ายังไม่ค่อยมีอายุมากยังไม่เกิน

ไม่ก็คือไม่ได้ไม่ใช่แก๊งรุ่นที่ตอนนี้กำลังแบบ
มีผลงานเยอะไง
ไม่ใช่รุ่นใหม่ แต่ก็ไม่ได้เก่า

แต่ก็ไม่ได้เก่าไม่ได้ใหม่มากแล้วก็ไม่ได้เก่ามากกลาง

แต่ถ้าพูดชื่อไปก็ดังอยู่แต่หนูจำไม่ได้

คนที่เป็นแบบพ่อของเด็กอะหมายว่าแบบว่า เป็นดารา อีบ้าแต่ ต่อเต่า
นี่ก็เป็นดาราหนุ่มมาแรงอักษรย่อต่อเต่า

ตื่นเต้นมัวแต่ฟังเขาอยากรู้ เกลียดมันจ

แต่ว่ามันก็สงสัยแหละ

แต่คนนี้เขาเคยเป็นนี่ด้วยเขามีประวัติเหมือนว่าเคยแบบนี่ด้วยอะ

คือแบบเกาะเคยมีแล้วก่อนหนึ่งคน

มีแล้วมีแล้วก่อนหนึ่งคนแล้วว่าเหมือนว่าไปฝากที่อื่นเลี้ยง

ใครว่าทุกคนในห้องนี้
คือเหมือนว่าคือเขาเคยมีมาแล้วหนึ่งคน

มีแล้วหนึ่งคนแล้วก็ฝากแม่หรือฝากใครไม่รู้เลี้ยง
คนนี้ใช่ไหมล่ะมานี่มาคุยเขียนให้ดู

ไหนไหน ไหนส่องมาสิ ทำไมแอนจี้ดู ดูแบบว่า

นางพี่นาง โอ้ยโอ้ย เอาค่ะคุณสิริพรค่ะ
ฉันว่าอักษรย่อนั้นดีไม่ดีโปรโมทละครหรือเปล่า

ถามว่าถ้าโปรโมทละครที่ของมิ้นท์ชะลิดากับเต้ยพงศกรเล่น

แต่ถามว่านางเอกที่มีเรื่องราวนี้มีจริง
เคยได้ยินแล้ว อะ ใช่ อุ้ยกับล่าสุดไง
นางเอกที่เราเมากันเมื่อกี้ไปปะกันในกองละครไง
แล้วน้องนางเอกอีกคนที่ไม่ชอบหน้าเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบ

อืม อ๋อ บน

กินข้าวกินข้าว

บอกว่ารวยรับปีใหม่นะคะเสี่ยงโชคนะคะ
เลขผ้าป่าของพี่นางสิริพรค่ะล่าสุดนะคะ
เขาบอกว่าถูกลอตเตอรี่นับร้อยใบนะคะ
บวกกับทะเบียนรถของพี่นางเนี่ยให้โชคแบบ ตรง ตรงคนบ้าเลยมาถูก ลอตเตอรี่ทุกงวดวะ

ล่าสุดพี่นางได้นำขบวนทีมงานสายบุญไปทอดพระป่าที่วัดพุทธยานบารมีนะคะ
หรือที่ชาวบ้านเรียกง่ายๆว่าวัดป่านาฝายจังหวัดเลย
ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วก็แฟนๆจำนวนมากเนี่ยนะคะ
ก็ไปถ่ายคลิปนะถึงยอดผ้าป่าครั้งนี้ยอดที่ได้คือนะคะ
บาทจุดยี่สิบห้าสตางค์มียี่สิบห้าสตางค์ด้วยนะ เออ อืม แล้ว
ก็สองตัวก็สองห้าเหรอจุดยี่ห้าสตางค์ ไม่รู้สิ
นะคะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงนะคะก็ไม่พลาดที่บรรดาเหล่าแฟนๆจะนำเลขนี้นะคะ
ไปเสี่ยงโชคนะคะในงวดสามสิบธันวานี้
หลังจากนั้นก็กลับมาทำบุญ ต่อที่วัดป่าสว่างธรรมจังหวัดอุดร อ๋อ
คือเดินสายทำบุญว่าอย่างนี้เนาะ
รวบรวมเงินจากการที่ถูกลอตเตอรี่ทั้งหมดนะคะ
รวมถึงเงินที่ญาติมิตรเนี่ยมอบเป็นจิตศรัทธามาร่วมบุญ
มอบให้กับที่วัดนี้ด้วยก็ คือพี่นางก็เดินสายทำบุญ อืม
เพราะว่าทำแล้วถูกลอตเตอรี่ขึ้นมาก็ทำต่อไปอีก
ต่อบุญไปเรื่อยร้อยใบ
ที่ไปทำบุญนะคะเรื่องเลขเนี่ยเราไม่เกี่ยว

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งน่ารักมากเป็นคู่รักนักวิ่ง
อย่างที่ทราบนะคะคือพี่ตูนกับน้องก้อยเนี่ย

เพื่อซื้ออุปกรณ์แพทย์ให้กับโรงพยาบาลนะฮะ
ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ทางเหนือเสร็จไปแล้วแต่ก็ยังเปิดรับบริจาคอยู่

เขาไปเจอคนที่วิ่งคนหนึ่งป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะที่๓
ก็เกือบสุดท้ายแล้วนะแต่ปัจจุบันหายค่ะ
แล้วก็กลับมาวิ่งมาเจอก็มาพูดคุยมากอด
พี่ตูนกับพี่ก้อยโดยเขาบอกว่า

เหตุการณ์ประทับใจที่สุดในการวิ่ง
ในเรื่องการวิ่งก็เรียกอะไรเรื่องก้าวนะฮะครั้งนี้เนี่ย
กลับสองปีที่แล้วระหว่างที่วิ่งจากเบตงไปแม่สาย
มีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนรอบริจาคเงินให้พี่ตูน
สีหน้าเนี่ยเศร้าหมองก้อยก็เห็นศีรษะเขาไร้เส้นผม

ภายหลังทราบว่าป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะที่สาม
หลังจากนั้นก้อยก็มีโอกาสเจอพี่คนนี้อีกครั้งข้างทาง
แต่สีหน้าเขาเปลี่ยนไปจากครั้งแรกที่เจออยู่
เขามาวิ่งข้างพี่ตูนแล้วขอบคุณพี่ตูนเขาก็บอกว่า
เพราะสิ่งที่ก้าวทำทำให้เขามีกำลังใจลุกขึ้นสู้อีกครั้ง
มาวิ่งด้วยไงคุณก็เห็นใบหน้าที่ยิ้มแล้วก็ลอยตาแล้วก็ลอย
แล้วก็ในตาที่เปลี่ยนไปด้วยความหวังทำให้เขามีพลังขึ้นมา
วินาทีนั้นก้อยไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายเราจะได้ยอดเงินบริจาคเท่าไหร่
รู้แต่ว่ามันคุ้มค่ามากแล้วที่เราได้ออกมาวิ่งเพื่อใครสักคน
นี่ตั้งแต่ตอนนั้นครั้งแรกที่ใส่เสื้อเหลืองค่ะ

พี่ตูนไปก่อนเจอพี่อ้วนคือคนนี้แหละที่ลำปาง
ขออนุญาตแชร์เรื่องราวดีของพี่อ้วนค่ะ
โอ้พี่ตูนโอ้ยได้บุญมามหาศาล
เปลี่ยนชีวิตคนเยอะนะอ่ำเนี่ย
เป็นผู้ป่วยติดเตียงเพิ่งรู้นางก็ลุกขึ้นไปวิ่ง
วิ่งด้วยเออลุกขึ้นมาแบบแข็งแรงได้อะ
เมื่อวานนี้หลายพี่หนุ่มกัญชัยก็ไปร่วมงานของคุณแม่ของคุณชาคริส
ค่ะ วี ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะ วี วีรภาพ เหรอ

คือไม่มีอะไรพ่อเพิ่งกลับจากเมืองจีน
กลับมาเมืองไทยพ่อก็ไปตรวจสุขภาพปกตินี่แหละ
ก็วีก็บอกว่าเกิดแก่เจ็บตายเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ย
หลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพันธุ์

คุณพ่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเดินทางไปต่างประเทศแทบจะทุกเดือน

จนกระทั่งล่าสุดพ่อไปเที่ยวจีนแล้วก็วูบหมดสติไป

แล้วก็ส่วนวันที่ยี่สิบแปดเผาวันสองโมงที่เมนหนึ่ง
วัดพระศรีบางเขนฮะ ค่ะก็

งั้นก็วันนี้เราหมดแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ